ก็มาพูดถึงพระเอกหน้าใสกันบ้างบอกเลยว่าน้องใหม่แกะกล่องแน่เลยนะ
ตอนนี้เป็นนางเอกขึ้นแท่นแล้วก็ต้องพัฒนาตัวเองนิดนึง
ดันค่ะตอนนี้รับบทหน้าที่เป็นเจ๊ดันค่ะ
ชื่อละครเรื่องให้รักพิพากษาแดดทูเลิฟนั่นเองค่ะ
เป็นละครรีเมคจากแดนกิมจิ
จ่อคิวรอออนแอร์เร็วนี้ล่ะค่ะ
เหล่าแฟนคลับของทั้งน้องพีคแล้วก็น้องเบลล่าเนี่ย
คงอยากจะดูฝีไม้ลายมือของพระนางคู่นี้แน่นอนนะฮะ
แล้วก็หลังจากละครเรื่องนี้เขาปิดกล้องกันไป
คเนี่ยก็ต้องเดินตามความฝันกันต่อกับเส้นทางการเป็นนักร้องคุณผู้ชม
ด้วยการบินลัดฟ้าไปเยือนเซี่ยงไฮค่ะ
แล้วคือช่วงตอนเดินทางเนี่ยพีคเองเขาโอ้โหป้องกันตัวเองสุดนะ
เพราะว่าไอ้กลัวโควิดก็กลัวอยู่เหมือนกัน

แล้วก็ปฏิบัติตามกฎทุกขั้นตอนนะ
พอไปถึงเซี่ยงไฮปุ๊บทำการกักตัวอีกสิบสี่วันค่ะ
ในแต่ละวันเนี่ยน้องพีคเขาบอกว่าอัดคลิปหน่อยแก้เหงานะฮะก็ให้
แฟนได้ติดตามกันทางหวยป๋อค่ะ
เป็นแอปพลิเคชันดังของที่จีนเขานะฮะ

แฟนบันเทิงไทยรัฐไปดูความน่ารักของน้องพีคกันหน่อยค่ะ

สวัสดีทุกคนนะครับกรทัพพีครับ
ตอนนี้พี่ก็อยู่ที่เซี่ยงไฮ้นะครับนี่

แต่ว่าวันนี้เป็นวันที่หกแล้วที่พี่กักตัว
ก็พีชจะกักตัวทั้งหมด สิบสี่ วัน

ก็กลับมาทบทวนกับตัวเองอีกตอนเช้า
ครับผมก็ทำอย่างนี้วนมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ

ที่ให้การสนับสนุนให้ความรัก

ก็หวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้กับพีค

นี่ก็จะสู้ๆเหมือนกัน เดี๋ยวเราเจอกันนะครับ

ส่งมาให้เราที่เดียวเลยนะกับคลิปนี้นะคะ

ถ้าเกิดว่าชนะเนี่ยเห็นบอกว่าจะได้ร่วมงานกับบริษัทหนังยักษ์ใหญ่
คือเห็นความมุ่งมั่นตั้งใจของน้องชีสแล้วอยากจะบอกเลยนะคุณผู้ชม
ไม่แปลกใจเลยที่เบลล่าจะทั้งผลักทั้งดันน้องขนาดนี้